ทุกผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่เราชวนพูดคุยกันนะครับ

หลายท่านอาจจะไม่คิดว่ามันจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นถึงขนาดนี้
ผมเชื่อว่าถ้าท่านเห็นภาพเนี่ยท่านต้องตกใจอย่างแน่นอน

นั่งโดยสารรถแท็กซี่มาเบาะหลังคุณเขียนมาสอน
ดูที่ตาข้างซ้ายนะฮะ
เนี่ยแหลมมากจริง
อ่าเดี๋ยวให้คุณเข็มมาสอนโชว์ให้ดูหน่อย

มันไม่ใช่ดินสอเขียนคิ้วธรรมดา

ใช่เป็นเหมือนผู้กันแล้วปลายก็คือ

มันคมฮะมันเหมือนกับผู้กันที่เขาทำแข็งมาเลยครับท่านผู้ชมครับ

ค่ะ นะฮะแล้วรถแท็กซี่

ค่ะ เข้าใจว่าเพื่อนบอกว่าสงสัย
ตอนนั้นเพื่อนก็บอกว่าก็ไม่ได้ดูอะไรมากนะ

ที่ทิ่มเข้าไปอะนี่ฮะ
เหตุเกิดที่บริเวณแยก

พอเกิดเหตุทางป่อเต็กตึงเขาก็ไปช่วยนะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ก็บาดเจ็บ
ปักเข้าที่ดวงตาเลยไอลายเนอร์
รถแท็กซี่พุ่งไปชนท้ายรถกระบะนะครับ
รถแท็กซี่หญิงสาวผู้บาดเจ็บเนี่ย
มีไอลายเนอร์ปักคาอยู่ที่ดวงตาด้านซ้าย
เลือดเนี่ยไหลออกมาถึงจมูกเลยนะ

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็พาขึ้นรถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
เพื่อนที่นั่งมาด้วยบอกว่านั่งแท็กซี่มากับผู้หญิงที่บาดเจ็บนะฮะ
มาจากหมอชิดสองปลายทางประตูน้ำ

เพื่อนก็ไม่ทันได้สังเกตว่า
เพื่อนที่บาดเจ็บกำลังนั่งทำอะไรอยู่
รู้ตัวอีกทีก็คือรถแท็กซี่ชนท้ายรถกระบะแล้ว
หันมาก็เห็นนี่แหละฮะแบบนี้เลย
อายลายเนอร์ทิ้มเข้าไปที่เบ้าตาของเพื่อน

ค่ะ ทีมข่าวของเราก็คุยกับกู้ชีพทางป่อเต็กตึงที่เขาเข้าไปช่วยอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก็เลือดออกจมูกเลย
ทางกู้ชีพก็ช่วยกันเช็ดเลือดนะคะ
แล้วก็ได้ยินคือเธอก็บอกว่าเจ็บปวดมาก

ก็ไม่รู้ว่ามันมันทิ่มเข้าไปเยอะแค่ไหน
แต่เหลือออกมาแค่นี้สี่ห้าเซนเองค่ะ
คือเกือบครึ่งแท่งนะคะถ้าดูจริงแล้วอะ
ว่ามันกระทบกระเทือนอะไรขนาดไหนบ้างเนี่ย
ก็ต้องภาวนาว่าอย่าให้ไปโดนจุดสำคัญนะนะ

เนี่ยเขาทิ้มอยู่ที่เหมือนกับหัวตาเลยอะอันนี้

จากหัวไปแบบปลายหางตากระดกให้ตาสวยอย่างนี้
จังหวะกำลังเขียนตรงหัวตาพอดี

ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเนอะ

บางคนบอกว่าผมโกนหนวดบนรถครับผู้ชาย

ก็ได้โกนหนวดก็ได้
นี่ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์นะคะน่ากลัว